ว่าเริ่มต้นนะครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปั๊มแก๊สแห่งหนึ่งที่นครนายกนะครับ
มีพนักงานของปั๊มคนนึงเนี่ยเขาเป็นชายหนุ่มนั่งอยู่ที่ร้านนะฮะ
อยู่ดีดีก็มีคนเนี่ยมาทำร้ายนะครับเรียกว่าวินาทีชีวิต อืม
คือจะเป็นจะตายเนี่ย เจ้าตัวบอกโอ้โหตอนนั้นเนี่ยน่วมไปหมดดูฮะ นี่ค่ะ
อยู่ดีดีแบบโอ้โห เห็นไหมทีแรกมาคันหนึ่งก่อนสองคน โอ้โหแบบไม่
ไม่ยั้งเลยอะ เขาไม่ได้สู้ด้วยซ้ำนะคะ เนี่ยรัวเป็นชุดครับ
ถูกต้องนี่มาอีกคนนึง ทั้งเตะทั้งต่อย เนี่ยมาร่วมด้วยเนี่ย
นี่ฮะสามต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์ ค่ะ
หลบหนีไป ซึ่งตอนที่จะหนีไปเนี่ย คนเจ็บบอกว่า สามคนเนี้ย
มันเอากระเป๋าถือของเขาไปด้วย ในกระเป๋าถือนะครับ
มีเงินสดอยู่สี่พันกว่าบาทเกือบห้าพันบาทนี่นะฮะ
เขานั่งอยู่อย่างนี้ฮะ คือถามว่าเจ้าตัวก็ จะรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เขาก็พอจะรู้อยู่ค่ะแต่ก็ยังงงงหน่อยหน่อยเพราะบอกว่า
มันก็มีเรื่องกันอยู่นั่นแหละแต่ก็เคลียร์กันไปแล้วนะ
แล้วอยู่ดีเอ้า พอขี่รถมาถึงเนี่ยเขาทำหน้าแบบมองแบบงงอยู่ไง
เพราะเขาเคลียร์กันไปแล้วคิดว่าจะจบไปแล้วอยู่ดีดีเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มาจอดที่ปั๊มแก๊สที่เขาทำงานอยู่ลงจากรถมาใส่เขาไม่ยั้งเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ปั๊มแก๊สก่อนถึงสี่แยกจอปรนะครับ ตรงนี้ฮะในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลพรมมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ท้องที่ของสภ.เมืองนครนายก
นี่รถตำรวจมาแล้วกล้องวงจรปิดก็มีเห็นไหมฮะในที่เกิดเหตุ
นี่นะครับ ตรงนี้เลยฮะโต๊ะเก้าอี้จุดที่เขานั่งอยู่อะ
ตอนเกิดเหตุอะก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะครับตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คนเจ็บคือนายุทธพงศ์พุทธวัฒนะอายุยี่สิบแปดปีนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นพนักงานของปั๊มแก๊สนะฮะบาดเจ็บศีรษะแตกนะครับ
มีบาดแผลบวมปูดตามร่างกายนี่คนนี้ฮะนายุทธพงศ์นะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่นครนายกไปคุยกับนายุทธพงศ์
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับตอนเกิดเหตุเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเวร
นั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะ นี่ฮะ คืออยู่ดีๆเนี่ย
ก็มีสามคนเนี่ยขี่จักรยานยนต์กันมาทีแรกมาคันเดียวสองคนก่อน
มาถึงก็ตามภาพแล้วฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงใส่ไม่ยั้ง
อีกคนนึงมาก็ใส่เขาด้วยนะครับสาเหตุเนี่ยเขาบอกว่า หนึ่งในสามเนี่ย
ซึ่งสืบเนื่องมาจากความเข้าใจผิด เพราะหนึ่งในกลุ่มคนก่อเหตุ
ระแวงว่าตัวเขาเนี่ยจะไปจีบแฟนสาว
ของคนก่อเหตุ ตอนนั้นน่ะได้คุยกันไปแล้วนะเคลียร์กันไปแล้ว
ว่าเออมันไม่จริงนะเขาไม่เคยไปเกี่ยวข้องไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวด้วย
นี่ด้านหลังศีรษะแตกเนี่ยหมอต้องทำแผลไว้ให้เนี่ย
เขาบอกว่าคู่กรณีเขาเนี่ยก็เข้าใจไปแล้วนะ
ก็เข้าใจไปแล้วว่าโอเคเข้าใจจบ
แต่อยู่ดีเอ้าเช้าวันนี้ขี่จักรยานยนต์มาถึง
เนี่ยใส่เขาเลยอะ เขายังนั่งมองเขายังคิดว่าเอ๊ะมาทำไม ค่ะ

ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ถามอะไรคือแบบจอดรถลงจากรถแล้วใส่เลย
ใช่ครับ เข้าใจผิดว่าผมไปมีอะไรกับแฟนมัน ใช่ครับ ทั้งนั้นที่ผมไม่ได้มีอะไรกันเลยไม่มีมีแต่รู้จักกันเฉยๆไม่ได้เคยมีอะไร แล้วมันก็มารับรับล่อๆที่บ้าน
นี้ เมื่อคืนก็เคลียร์กันแล้วนะครับมันบอกว่าโอเคจบจบ จบก็จับมือกันจบทุกคนทุกคนรู้หมดว่ามันจบกับผมแล้ว ตอนนี้แฟนผมก็ไปคุยมันไปมันไปทักหาแฟนผมด้วย แฟนผมก็ไปคุย คุยจนมันบอกว่า โอเคปล่อยวางมันพอแล้วมันไม่มันจบแล้ว นี่ฮะ คนเจ็บบอกเมื่อคืนผมก็เคลียร์ไปแล้ว
หาว่าผมไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนเขาเคลียร์ไปแล้วว่าไม่มีอะไร
คู่กรณีก็บอกจบจบปล่อยวางจบ

เช้ามาขี่จักรยานยนต์มาถึงปั๊มแก๊สใส่เขาเลยฮะ

ก็แจ้งความไว้นะครับที่สพเมืองนครนายกนะครับ
ตอนนี้ก็รู้ตัวอยู่แล้วนะฮะสามคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

ตำรวจบอกภาพวงจรปิดมันก็ชัดนะฮะ
ว่าเป็นใครกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ